มาดูความคืบหน้าเรื่องของคดีฆ่าหันศพแอ๋มกันหน่อยนะครับ
หลังศาลจังหวัดขอนแก่นมีนัดสืบพยานเรื่องของคดีนี้
แล้วเปรี้ยวเองก็ออกมาพูดกับศาลนะครับ
บอกว่าคือเธอปฏิเสธว่าเธอไม่ได้มีเจตนาต้องฆ่า
แต่ว่าเธอนั้นทำร้ายร่างกายจนถึงแก่ความตายครับ
วันนี้มีการนัดสืบพยานวันที่สองนะครับ
ซึ่งก็มีพยานหลักฐานมัดแน่นว่าทุกคนนั้นร่วมกันก่อเหตุจริงครับ
สารจังหวัดขอนแก่นนัดสืบพยานฝ่ายโจทย์วันที่
คดีที่นางสาวปริยนุษย์โนนวังชัยหรือเปรี้ยวกับพวก
รวมห้าคนร่วมกันฆ่าหันศพ
นางสาววริสลากลิ่นจุ้ยหรือว่าแอมนะครับเป็นสาวคาราโอเกะที่จังหวัดขอนแก่น
ช่วงเช้าศาลก็นัดสอบคำให้การพยานฝ่ายโจทย์ประกอบไปด้วย
นางพิชาภาคำเพิงใจแม่ของแอมครับ
นายนพดลศรีดาทันทนายความฝ่ายโจทย์
แล้วก็สอบคำให้การของพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิษสมัย
ผู้กำกับการสพเขาสวนกวางต่อก็เป็นการต่อเนื่องจากเมื่อวาน
ซึ่งสารก็ได้สอบในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับมาตรา สองร้อยแปดสิบเก้า ฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน

ค่ะนายนพดลทนายความฝ่ายโจทก์เปิดเผยนะคะว่าจำเลย
ได้ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
โดยเฉพาะเปรี้ยวเนี่ยที่ให้การว่าพลั้งมือจากการปิดปาก
แต่มือไปปิดบริเวณจมูกของแอ๋มจนขาดอากาศหายใจ
ซึ่งทนายความฝ่ายโจทยืนยันว่าไม่หนักใจที่จำเลยให้การปฏิเสธในข้อหาดังกล่าว
เพราะว่าพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ก็ชี้ชัดว่าเป็นการฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะคะ
รวมถึงคำให้การของจำเลยบางคนที่ระบุว่า
มีการซื้ออุปกรณ์ต่างๆก่อนจะลวงนางสาวแอมเนี่ยมาขึ้นรถแล้วก็รุมทำร้าย
และใช้ถุงดำรัดคอจนสิ้นใจ
พฤติการดังกล่าวที่ไปซื้ออุปกรณ์ต่างมารอเนี่ยจึงไม่ใช่การพลั้งมือ
แต่เป็นการวางแผนมาเป็นอย่างดีแล้วค่ะ
ซึ่งตอนนั้นวสินเป็นคนลงมาซื้อปูนก็ก็ให้การบอกว่า
ขณะนั้นเนี่ยผู้ตายเนี่ยยังมีชีวิตอยู่

หลังจากนั้นก็จะไปที่รีสอร์ทสิรินธรก็จะมีวงจรปิดปิดไป
ไปที่รีสอร์ทสิรินธรเนี่ยทีแรกเนี่ยจะเอาศพอ่ายังตอน
ปรากฏว่าตามคำให้การเนี่ยเปรี้ยวเนี่ยเอาถุงดำรัดคอละ
ปรากฏว่าเป็นการตายระหว่าง
ตายระหว่างซื้อซื้ออุปกรณ์เสร็จจากโรงเรียนบ้านทันเนี่ย ไปที่สิรินธรไป

ชัดเจนฮะแอมตายตอนเช้าโดยที่ว่า
ทางวิทยาศาสตร์ของแพทย์ครับ
ทางวิทยาศาสตร์ของแพทย์มีการส่ง อาหาร
มีอาหารมีมีอาหารมีมีลมหายใจ
และที่สำคัญก็คือที่เด็ดก็คือ

จะขอสู้คดีแพ่งที่ครอบครัวของนางสาวแอม
นั้นเรียกร้องค่าเสียหายรวม สิบล้านสามแสนบาท

แล้วก็ส่งให้แม่เดือนละสามหมื่นบาท
ทั้งนี้เนี่ยส่วนการสืบพยานในช่วงบ่ายก็ยังคงเป็นการสอบคำให้การของผู้กำกับการสพเขาสวนกวาง
จากนั้นสอบคำให้การแม่และพี่สาวของแอ๋มรวมไปถึงสาวหล่อที่เป็นเพื่อนสนิทของผู้ตาย
พี่สาวของเปรี้ยวซึ่งเป็นคนประสานตำรวจให้น้องสาวเนี่ยเข้ามอบตัวแล้วก็บริษัทให้เช่ารถที่เป็นยานพาหนะในการนำไปก่อเหตุด้วยนะครับ